แสดงให้เห็นว่าไม่มีนักเตะไทยคนไหนเลย
ที่สามารถอยู่ในท็อปซิกหรือว่าหกอันดับแรก

นี่อาจจะเป็นปัญหาระยะยาวของทีมชาติไทยในอนาคต
เราไปดูสถิติการยิงของสองกองหน้าทีมชาติไทย

ที่ฤดูการล่าสุดยิงไปสิบสามประตู
จากการลงสนามทั้งหมด สามพันเก้า นาที
เฉลี่ยแล้วจะยิงในทุกสองร้อยสามสิบเอ็ดจุดสี่หกนาทีต่อประตู
หรือประมาณสองนัดกว่าต่อหนึ่งลูก
ขณะที่อีกหนึ่งกองหน้าอย่างอดีศักดรายสอน
ยิงไปได้สิบลูกจากการลงเล่นประมาณ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นาที
เฉลี่ยทุก สองร้อยห้าสิบสองจุดสี่ นาทีต่อประตู
หรือประมาณเกือบสามนัดต่อหนึ่งลูก

ซึ่งเป็นสโมสรที่มักจะใช้บริการกองหน้าชาวต่างชาติ

ตั้งแต่ยุคสองแฟรงค์คู่หูจากสเปน
และปัจจุบันกับดิโอโกหลุยซันโต
และกิเวโตมาเชน่าซึ่งเป็นบราซิเลียนคอนเนคชั่น
ยิงรวมกันในลีกไปแล้ว ห้าสิบสี่ ลูก
ก็มันก็ต้องสร้างอะกรุงโรมมันไม่ได้สร้างด้วยวันเดียว
ผมก็เห็นมาตลอดว่านี่คือจุดอ่อนที่สำคัญที่สุดของฟุตบอลไทย
ในสามปีนี้เนี่ย ยาก
กับการที่เราจะมี หน้าเป้าดีๆที่ จะสามารถเล่นได้
เกรดใกล้เคียงกันกับผู้เล่นต่างชาติ
เรื่องของทัศนคตินี่สำคัญที่สุด

เวลาไม่มีบอลคุณต้องหาที่ว่างให้เจอ
ซึ่งองค์ประกอบ สามสี่ อย่างเนี่ยผู้เล่นไทยเนี่ยยากมาก
แม้ในศึกฟุตบอลโลกรอบคันเลือกที่ผ่านมา
ทีมชาติไทยนั้นจะไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการทำประตูเท่าไหร่นัก
แต่ส่วนใหญ่ประตูที่ทีมทำได้
มักจะมาจากนักเตะในตำแหน่งกองกลาง
ซึ่งเกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกศรคนปัจจุบัน
ก็มองเห็นถึงปัญหากองหน้าเช่นกัน
นักเตะไทยเองยังต้องการเขาเรียกว่าพัฒนาอยู่นะครับ
เห็นได้ว่าในลีกของเราเนี่ย
เราจะซื้อนักเตะที่เป็นศูนย์หน้ากับเซ็นเตอร์ซะมากกว่า

ดาวซันโวก็จะเป็นมีสูงใช่ไหม
แล้วเราก็ไม่มีการพัฒนาในตำแหน่งสองตำแหน่งนี้มากมายนัก
เราต้องช่วยกันพัฒนาหลายๆหลายๆจุด
แต่สิ่งที่มันยากที่สุดก็คือตำแหน่งศูนย์หน้านี่แหละหายาก
การที่จะมีศูนย์หน้าเก่งๆขึ้นมาเนี่ย
มันมันไม่ใช่แค่แค่มีแล้วใช้ได้เลย

ศูนย์หน้ามันจะต้องมีทั้งหุ่นมีทั้งรูปร่าง
มีทั้งความเร็วมีทั้งการโฮบอลการครอบครองบอล
มีทั้งการยิงประตู มีทั้งไหวพริบ
และต้องใช้เวลาหลายปีในการสร้างขึ้นมา
และนักเตะเหล่านี้ก็จำเป็นต้องได้รับโอกาส
และต้องพิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่าพวกเขานั่นคือของจริง
ด้วยการทำประตูอย่างต่อเนื่อง
ตอนต่อไปเราจะพบกับเรื่องราวของเหล่านักเตะแซมบ้าที่ค้าแข้งในประเทศไทย

เพื่อเอาเคล็ดลับเหล่านั้นมาแนะนำทีมชาติไทยติดตามได้ในเรื่องรอบขอบสนามในช่วงไทยรัฐนิวส์โชว์วันพรุ่งนี้